ประเด็นการที่คนไทยนะคะถูกหลอกว่าจะให้ไปทำงานนวดสปาที่เกาะเมาดีฟ
บอกว่าจ่ายแค่ค่าเครื่องบินเองสองหมื่นกว่าบาทได้ไปแน่นอนนะคะ
แต่ว่าสรุปสุดท้ายค่ะถูกหลอกไปห้าสิบคน
ไปยังไม่ได้ไปเลยนะคะ ค่าตั๋วเครื่องบินนี่ก็ถูกหลอกไปเลย

ใช่ ห้าสิบ คนก็เลยรวมตัวกันไปแจ้งความที่ตำรวจปราบปรามการค้ามนุษย์นะคะ
ผู้เสียหายเมื่อวานนี้ก็ทยอยให้ปากคำกับตำรวจค่ะ
ทุกคนถูกนางสาวพิษสมัยฉ่ำผักแว่นหรือว่าชื่อคุณยุ้ยเนี่ยนะคะ
นางสาวจินตนาวงวิชาหลอกลวงให้โอนเงินบอกจะได้ไปทำงานนวดสปาที่เกาะเมาดีฟ
โดยนางถิตาภาสันติรักโยธินอายุ ห้าสิบเจ็ด ปีเป็นชาวโคราชเป็นหนึ่งในผู้เสียหาย
เล่าบอกว่ามีนาคมที่ผ่านมานางสาวพิสมัยโพสต์ข้อความในกลุ่มผู้จัดหางานไปต่างประเทศ
เป็นการชักชวนให้ไปทำงานนวดสปาที่โรงแรมในเกาะเมาดีฟ
โดยอ้างว่าสวัสดิการได้ครบค่ะ อาหารที่พักรายได้ต่อเดือนประมาณ หกหมื่น บาท
เพียงแค่จ่ายค่าตั๋วเครื่องบินในการเดินทางมีแค่นี้เองจ่ายอย่างเดียวตั๋วเครื่องบินคนละ สองหมื่น ถึง สามหมื่น บาท
โดยนางสาวพิสมัยสร้างความน่าเชื่อถือด้วยการโพสต์รายละเอียดของคนที่ไปทำงานแล้วมีความสุขในชีวิต
สุขสบายได้เงินเดือนเยอะจนคนที่อยากมีงานทำดูแล้วอยากสุขสบายบ้าง
มีเงินส่งมาให้ที่บ้านบ้างก็เลยหลงเชื่อและโอนเงินเข้าบัญชีของนางสาวจินตนาวงวิชาตามที่นางสาวพิสมัยระบุ
ที่โอนไปให้เนี่ยคือไม่มีการตอบรับใดๆไม่มีการพูดคุยใดๆกันต่อและไม่มีการให้รายละเอียดว่าจะไปวันไหนไปทำอะไรยังไงคือเขาก็มั่นใจแล้วว่าโอ้โหถ้าหายไปอย่างนี้ถูกหลอกแน่นอน
ด้านตำรวจปคมบอกว่าคดีนี้มีผู้เสียหายทยอยแจ้งความแล้ว สี่สิบเก้า คนนะคะ
คิดเป็นเงินที่ถูกหลอกไปแล้วเป็นล้าน
และน่าจะมีผู้เสียหายไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยคน
ก็เลยประสานงานให้ตัวแทนกรมการจัดหางานเข้าร่วมสอบปากคำด้วย
รวมทั้งทำหนังสือให้ปปงช่วยตรวจสอบเส้นทางทางการเงินของบัญชีธนาคาร
บัญชีระบุชื่อว่านางสาวจินตนาวงวิชาค่ะ